เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะพาไปที่เกาหลีใต้กันหน่อยค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซของเกาหลีใต้
ได้จัดงานเทศกาลไทยครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาคา
จากอุดรธานีไปร่วมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ
งามแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
การซักซ้อมและเตรียมความพร้อม
บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริง
ของน้องยุวทูตวัฒนธรรม
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาคา

ที่ได้รับเกียรติจากสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซล
ให้เดินทางมาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม
ในงานเทศกาลไทยณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสายการบินแอร์เอเชีย

น้องๆพกพาเอาความสามารถ

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสาน

เผยแพร่ออกสู่สายตาชาวต่างชาติ
การแสดงบนเวทีตลอด ยี่สิบ นาทีของน้องๆ

และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างมากค่ะ
เราก็จะนำเสนอความเป็นวัฒนธรรมไทยทางด้านภาคอีสานของเรานะคะ
ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่พวกเราภูมิใจ
และอยากเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้เห็นนะคะ
ก็คือการเชื่อมสัมพันธ์ไทยเกาหลีค่ะ
ได้ออกมานำเสนอให้กับทุกคนได้เห็นชาวต่างชาติ
คนไทยในต่างแดนได้เห็นได้ซึมซับถึงวัฒนธรรมความเป็นไทยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจมากค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิไทยรัฐ
สายการบินแอร์เอเชียแล้วก็หน่วยงานต่างค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พวกหนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ
ที่ได้เป็นตัวแทนมาเผยแพร่วัฒนธรรมในครั้งนี้
ส่วนไฮไลท์สำคัญของการแสดงในปีนี้
คือการบันเลงขลุยโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อย
อาจารย์ธนิตอันเชิญบทเพลงพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาบรรเลงสองบทเพลงและเพลงไทยร่วมสมัยสุดคลาสสิก

เพลงต่างจะเป็นเพลงไทยหรือบทเพลงพระราชนิพนธ์
มันอยู่ในหัวใจ และอยู่ในลึกๆและอยู่ในความ
ความเป็นไทยที่ผมภูมิใจมาตลอด
เพราะฉะนั้นไปไหนผมจะนำเสนอตรงนี้
ผมไม่ได้นำเสนอความเป็นสากลเป็นฝรั่งอะไรทั้งสิ้น
ผมไปทุกที่เพราะความเป็นไทยครับ
ประเทศไทยและเกาหลีใต้ถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมามากกว่า หกสิบ ปี
สำหรับเทศกาลไทยในกรุงโซลจึงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราฉลอง หกสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับระหว่างไทยกับเกาหลี
เราจะพยายามเน้นสิ่งที่เป็นความเป็นไทยให้กับคนในท้องถิ่นได้ทราบ
ก็มีตั้งแต่อาหารไทยมีแต่วัฒนธรรมไทยนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ
รวมทั้งนวัตกรรมใหม่ของสินค้าของไทยเรา
อีกหนึ่งสีสันของงานบนเวทียังมีกิจกรรม และการจับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับไทยเกาหลีใต้ จากสายการบินแอร์เอเชีย
นอกจากนี้ในงานยังมีการออกร้านสินค้าต่างๆ จากร้านอาหารไทยในเกาหลีใต้ และสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทย
รวมไปถึงสาธิตการนวดแผนไทย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย งานศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยอย่างเราค่ะ
กฤษดาวินถ่ายภาพ รัชตะวันโภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี